ฉันอยากกิน บะหมี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเอาโน้ตนั้นเลยเชื่อพี่เลย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
และตอนสุดท้ายก็คงต้องตายในตอน

รอบรอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายกรอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายกและรอบที่สี่ประชันทีม
เป็นรอบชิงชนะเลิศถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาททีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาทเวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
การแข่งขันยกที่หนึ่งระหว่างทีมสลิดน้อยสามซ่าและทีมลูกไม้หลากสี
น้องออกัสใช้ความน่ารักสดใสทำคะแนนนำไปก่อนหนึ่งคะแนน
วันนี้ทีมลูกไม้หลากสีจะทำคะแนนตีเสมอได้หรือไม่
ต้องมาลุ้นกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่าน
สู่เวทีการแข่งขันของเด็กเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า เด็กซ่าเสียงดีมีความสามารถนะครับมาประชันลวดลายฝีไม้ลายมือกับ
ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปได้ถึง
ขอต้อนรับคณะกรรมการที่อบอุ่นของเราทั้งสามท่านครับพี่หอยพี่ตั๊กและพี่โตครับ
นี่เป็นยกที่สองครับวันแรกที่มาครับตกใจเลยครับ ตอนแรกนึกว่ามาแบบแบบยิ้มยิ้มน่ารัก
แบบทุกคนจริงจังเลยเลือกเพลงแบบยากๆ
ผู้ใหญ่บางคนยังรู้สึกเพลงนี้ร้องยาก
เด็กๆนี่คือมาเป๊ะเลยครับ ดีครับ ครับ นะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเห็นความน่ารักความซ่าของเขาไปแล้วหนึ่งยก
แล้วทีมที่นำไปนะฮะก็เป็นทีมของ
สลิดน้อยสามซ่านำไปหนึ่งคะแนน ครับท่านผู้ชมครับตอน

ปะทะเพลงไทยร่วมสมัยนะครับผมจะมันแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
พวกเรา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับพี่ครับ โอ้ยคุณเป็นไงครับ สบายดีไหมคุณ ครับ อืม คือคืนครับผม สบายดีครับ สำหรับในยกนี้นะครับ เป็นการปะทะกันระหว่างลูกทุ่งแดนปะทะเพลงไทยร่วมสมัยครับผม
วันนี้จะเปิดศึกด้วยทีมไหนก่อนครับพี่แซค น้องชาดำ ทีมผมครับ เอาให้เต็มที่นะครับ เอาความสามารถของเราออกมาครับ ครับ ครับ
ยอดครับผมเฉียบครับทุกคนครับ ขอบคุณพี่เลี้ยงพี่แต๊กคุณแพ้ครับขอบคุณมากครับ ครับ รอบที่หนึ่งยกที่สองเริ่ม วันนี้มากับใครลูกชายดำ วันนี้
มากับพ่อแม่และพี่สาวค่ะ โอ้ นี่เองมากันครบทีมเลยเอาละลูกชาดำเพลงวันนี้ก็คือแนวเพลงอะไรนะลูก
เพราะว่าผมชอบเต้นครับ
เฮ้ยอย่างนั้นเต้นให้ดูหน่อยดิดนตรี มา เท้าเท้า

มา โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย

เดี๋ยวนะ
พี่บอกมาเต้นหืดหอบอะ

เคยเต้นให้รุ่นพี่ดาราอะไรอย่างนี้เคยมีไหม?

เคยเต้นให้พี่มอสพี่อ๊อฟปองศักดิ์

แสดงว่าขึ้นเวทีคอนเสิร์ตแบบระดับบิ๊กทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เต้นเก่งขนาดนี้มีคนที่จะท้าดวนกับหนู

ชาดำคิดว่าชาดำ

ครับ เอา ฮานา ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เออ เออเออ ส่งมาส่งมา อะไรอะไรอะไร

คุณหัวเราะผมไหม
นี้ฮิตเมื่อตอน ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว

แล้ววันนี้หนูจะมาร้องเพลงอะไรครับชาดำ เออขอ

พร้อมที่จะเรียกคะแนนจากคณะกรรมการไหมครับลูก

เพราะฉะนั้นมาฟังบทเพลงสนุกนะครับ
จากน้องชาดำในบทเพลง
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
ก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ใจคงขาดวิว หากเธอต้องซิ้วเพราะมีมือดีโฉบไป
รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไหร่
เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนแหละดี
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ฝากไว้กับฉันนะ
หัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้ย
ฝันถึงแต่เบอร์เธออ๋อยังละตีหัวโร
เจอคนสวยช่วยปราณีผมหน่อย
ถ้ามันคงไม่สุขยืมมือถือเจ้าหาเธอ
ผมรักจริงไม่ใช่กะลองนะ
ให้โอกาสสักครั้งลองดูเชื่อเหอะ
อย่าเพิ่งบล็อกหนีโปรดฟังคุณฟัง
ไม่รักไม่เป็นไรแต่ให้คะแนนเยอะ
ยา เบอร์โทรจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไป
จะให้เก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ขอบคุณค่ะ ขอใจเธอแลกเบอร์โทร โอ้โห หนุ่มน้อยของเราชาดำพลังล้นเหลือมากเลยลูกชาดำ

คนลูกคนพ่อ คณะกรรมการทั้งสามท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ชะดามสิ่งหนึ่งที่ป้าตั๊กชอบในตัวชะดามคืออะไรรู้ป่ะ

โอ้เป็นครอบครัวบันเทิงอะครอบครัวอารมณ์ดีอะ
เลยส่งถึงลูกไงเขามีพรสวรรค์มากเรื่องเต้น
ป้าตั๊กอยากเห็นชาดำเป็นแดนเซอร์แบบระดับโลกเลยอะ
แดนเซอร์เขาเห็นไหมลูก แต่แดนเซอร์อะต่อให้เต้นเก่งขนาดไหน ครับ
การที่ต้องร้องไปด้วยเต้นไปด้วยเนี่ย
มันต้องควบคุมจังหวะหายใจให้ดี
คือไม่ต้องเต้นเยอะมากขนาดนี้ก็ได้
มันจะทำให้มันเปลืองแรงเพราะท่อนสุดท้ายหันมาบอกเฮ้ยไหว
วะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
แค่จัดวางการเต้นให้อยู่ในที่ที่เหมาะสมก็พอ
คอมเมนต์ที่ที่พี่หอยแล้วก็พี่ตั๊กบอกไปอย่างถูกต้องเลย

เพราะว่าพี่รู้สึกว่าที่เต้นทั้งหลายเนี่ยชาดำไม่ได้คิดมา
ไม่ได้ซ้อมมาว่าจะเต้นอันนี้จะเต้นอันนี้
เรารู้ว่ามันสดเพราะว่าบางทีถ้าทำสดเต้นสดอะไรเงี้ย

การที่เราเป็นธรรมชาติมันทำให้ว่าไม่ว่าเราจะเล่นคอนเสิร์ตไหนเวทีไหน
มันทำให้เรา adapt ประยุกต์ตัวเองกับเวทีเหล่านั้นกับคนเหล่านั้นได้

ชาดำยืนยืนอยู่บนเวทีเนี่ยแววตามมันออกเลยว่าเด็กคนเนี้ยเราเรามีความสุข เรามีความมั่นใจ
เรามาทำเพื่อความสุขเลยความสนุกล้วนๆไม่เกี่ยวกับชนะหรือแพ้เลย

ถ้าเกิดอนาคตชาดำจะขึ้นไปประกวดเวทีอื่น
รับรองว่า ม่วนแซ่บแน่นอนครับ
น้องชาดำเลือกใช้เพลงผู้หญิงอย่างขอใจเธอแลกเบอร์โทรมาเรียกคะแนนในยกนี้
ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
เพลงที่หนูชอบร้องเป็นเพลงแนวไหน
โอเปร่า musical ครับ
ฉันอยากกินบะหมี่ใส่
ฉันกำลังเข้าสู่บริการ
รับฝากหัวใจ

มีคุณพ่อไม่ชอบรถอีแตน

เป็นชื่ออีแตนแทน

แล้วพอไปฟังแล้วแบบเฮ้ยมันแปลกดีว่ะ

ลองโชว์สักหน่อยได้ไหมลูกอะลองสิ
ละคร musical คล้าย ๆ กันไหม

วันนี้ฉันอยากกินบะหมี่
ใส่

วันนี้ฉันอยากกิน บะหมี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเอาโน้ตนั้นเลยเชื่อพี่เลย

เพลงตัวร้ายที่รักเธอครับ

เพลงของวงทศกัณฐ์ครับ
ถึง กูจะร้าย
กูก็รักไม่น้อยกว่าเขา
ตุใดเล่า
จึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ
ทุกอย่างทุกการกระทำ
เพียงหวังให้เธอ
หันมาเจอเจอ
หันมาจ้องมอง
และลองสอน

ทำดีกับเธอเท่าไร
จะไม่เคยหันมาเหลียวแล
ไม่เคยที่จะแยแส
ไม่เคยที่จะสนใจ
ไม่เคยที่จะสงสาร
ไม่เคยที่จะเห็นใจ
ก็เรามันเป็นตัวร้าย
ที่ไม่มีใครเขาอยากจำ
ก็รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว
สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี
ดังทศกัณฐ์ที่แพ้พระรามทุกที
ให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีแดง
ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา
แล้วเหตุใดเล่า
จึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ
ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ
หันมาเจอเจอ
หันมาจ้องมองและลองสนใจ
และตอนสุดท้ายก็คงต้องตาย

ไม่มีใครคบ

ไม่มีใครสนใจ
ถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจ
อยากให้รู้ไว้
ถึงฉันจะร้ายแต่ก็รักเธอ
สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้
สักกี่ทีก็แพ้เรื่อยมา
สุดท้ายก็จมอยู่กับน้ำตา
ความเชื่อชา และความเสียใจ
ย

ก็รู้ว่าคงสู้เขาไม่ไหว

ก็พ่ายแพ้อยู่ดี
ดังทศกัณฐ์ที่แพ้พระรามทุกที
ให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีแดง
รักไม่น้อยกว่าเขา
แล้วเหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ
ทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ
หันมาเจอเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ
และตอนสุดท้ายกูคงต้องตายในตอนจบ
ไม่มีใครคบไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจ
ถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจ
อยากให้รู้ไว้ถึงฉันจะร้ายแต่ก็รักเธอ
เกิดมาชาติใด
ขอเพียงสักครั้ง
ได้คู่กับเธอ
ได้ไหม เราเออให้เธอหันมา สอนใจ โอ้โห นี่เพิ่งเปิด
ศึกกันได้สองยกเองนะทำไมมันแรงขนาดนี้

ค่ะลุ้นลุ้นไปด้วยอะค่ะ กลัวเขาผิดพลาดอะไรเงี้ยค่ะ
โหเกินความสามารถจริงนะทึ่งจริงนะ
แต่ไม่รู้ว่าจะถูกใจคณะกรรมการแค่ไหน
หนักอกหนักใจขนาดไหนนะฮะ
พี่โตเลยครับ ครับ ทึ่งครับ
เบสิกและเทคนิคในการร้องเพลงดีมาก

พอเข้าในเพลงเนี่ยเอ่อตัวเอื้อนตัวตัวเก็บคำทุกอย่างเนี่ยดีแบบดีมากๆครับ
คือเมื่อไหร่ที่เข้าสำเนียงที่ออกลูกทุ่งนิดๆ
หรือว่าลูกเอื้อนที่เป็นลูกลูกทุ่งลูกกรุงนิดๆเนี่ย

ดังทศกัณฐ์ที่แพ้พระรามทุกที
ให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีเดิม
นิคอย่างเงี้ยมันหายากมากในในในเด็กครับ

โตมากครับขอบคุณมาก ครับ

คือเขาเอาเทคนิคทุกอย่าง

ในทุกอย่างที่ลูกชอบว่าจะเป็นเสพาอะไรก็ตามนะ

เขามองตาดิฉันตลอดคุณเห็นไหม

ป้าตั๊กไม่ใช่สีดา ป้าตั๊กคือสีดำลูก คุณเป็นใคร ก็สิ่งที่จะคอมเมนต์ บี เอ็ม นะป้าตั๊กไม่ติดลูกเลยดีกว่า
ชอบมากเลยภูมิใจแทนคุณแม่นะคะ

คือเขาใช้วิชาในการร้องโอเปร่ามา

เขาเหมือนเอื้อนเอื้อนออกเต็ปอะ
สังเกตหลายครั้งว่าเออเขาทำได้ดีมาก

อะ เออ เออเท่า
มันมี

จะบ้าเหรอ คือเลนส์เสียงเขากว้างมากอะ
เสียงกลางกับเสียงสูงเขามีเสน่ห์มากๆ
ยิ่งเฉพาะตอนสุดท้ายเนี่ยเขาร้องแบบลูกทุ่งไปเลยอะ

ผมเชื่อว่าเขาจะไปได้อีกไกลเพราะด้วยด้วยด้วยการเอื้อนของเขา

ขอบคุณพี่หอย
หนักใจแทนชาดำมาก ๆ เลยค่ะ คุณกรรมการค่ะเทใจให้พวกเราและชาดำด้วยนะคะ
หลินน้อย สามซ่า สาธุ
ในการร้องเพลงของตัวเองมาสู้แบบนี้
กรรมการจะเทใจให้ใครมาลุ้นกันช่วงหน้าครับ

มันสำคัญอยู่ที่ว่าน้องทั้งสองคนครับ
ที่ดังระดับประเทศเลยนะครับผม
ทีมที่ชนะคือทีม ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้

การแข่งขันในนัดนี้นะครับ ครับ

มันสำคัญอยู่ที่ว่าน้องทั้งสองคนครับ
ได้มีโอกาสกว่าคนอื่นที่ได้มายืนอยู่บนวิธีแห่งนี้นะครับผม
ที่ดังระดับประเทศเลยนะครับผม
ก็ขอชื่นชมน้องทั้งสองคนครับ

ขอบคุณพี่แป๊กครับพี่เลี้ยง

ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องตัดสินว่า
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะในยกที่สองนี้

ยกที่แล้วสลิดน้อยสามซ่านะครับเป็นผู้ชนะ
ในวันนี้คณะกรรมการทั้งสามท่านจะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ
สลิดน้อยสามซ่า

ตอนนี้ ลูกไม้หลากสีก็ต้องการคะแนนสะสมเหมือนกัน
วันนี้นะ ผลก็ใกล้เคียงกันอีกเนี่ยผมรู้เลยว่ากรรมการเริ่ม
ใจมากนะครับ
ยกที่สองทีมที่ชนะคือทีม
ลูกไม้หลากสี เป็นฝ่ายชนะในยกที่สอง
ตอนนี้ก็คือเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ภูมิใจไหมลูกบีเอ็ม ภูมิใจครับเพราะเป็นคะแนนแรกเลยครับคะแนนแรก

ความสามารถของเด็กน้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
เพียงแค่สองยกเท่านั้นในรอบที่หนึ่ง
ยกนี้ยังปล่อยของกันสักขนาดนี้
ยกที่สามผมว่าอาจจะมีทีเด็ดมา
ให้เราเห็นว่าเด็กซ่านั้นเขามาสู้เพื่อบ้านเกิดจริง
ยกหน้าในร้องได้ยกกำลังซ่า

คว้าคะแนนให้กับทีมลูกไม้หลากสี
ตีเสมอขึ้นมาจนได้

ถ้าคุณผู้ชมพลาดแม้แต่ตอนเดียว
ระวังจะเสียใจนะครับ

เป้าหมายของการเป็นศิลปินนะครับผม
คือมีหน้าที่มามอบความสุขให้กับ

และวันนี้น้องทั้งสองก็ทำสำเร็จแล้วนะครับผม

ผลแพ้ชนะนั้นคือเรื่องรอง

จริงครับ

แต่ inner เกินล้านครับผม

ในร้องได้ยกกำลังซ่า
ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์กับกิจกรรม
ร้องได้ยกกำลังซ่าและอามาโดเพื่อลุ้นรับกิฟเซตจากอามาโด
มูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสัปดาห์ละสิบรางวัล
สนับสนุนโดยอามาโด
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป
ให้ทางตะกร้าไปเลยครับ อ้าว
ดูสิมาทีหลังเราอะไรก็ดีกว่าเราหมดเลยอะ
ไม่มีทางนี้ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปาก
น้องแก้มคิดว่าหัวใจพี่เนี่ยจะมีราคาสักเท่าไหร่